มากนะครับบอกเลยว่าต้องรีบไปช่วย

โอ้โหไปช่วยหน่อยให้กำลังใจเขาหน่อยครับ
นี่ไปที่บริเวณตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
อยู่แถวริมถนนสายสามสิบสามสุวรรณสอนมุ่งหน้า

บ้านเอื้ออาทรในพื้นที่หมู่เก้าตำบลเมืองเก่า
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
พี่กู้ภัยเจ้าหน้าที่เขาก็มาเนี่ยทำอะไรก็ไม่รู้

อะไรอะอะไรยุกยิกยุกยิก

เขาก็พยายามมองอยู่เอ๊ะมันอะไรกันนะ

แต่อย่างนี้เจ้าหน้าที่เขาดูบริเวณรอบ

ร่องรอยของการถูกกัดถูกกิน

นี่คุณดูดิเหมือนมีคนมาตัดย่าเลยเห็นไหม
บางพื้นที่ย่ามันสูงบางพื้นที่ย่ามันต่ำ

ร่องรอยของการถูกกัดถูกกินย่า

เฮ้ยสิ่งที่อยู่ภายในท่อนั้นน่ะ

มันคือสัตว์ที่ต้องกินย่า
นั่นก็คือ ห่านฟ้าแน่นอน

มันก็คือควายนั่นเอง

แต่มันมีมากมายหลายจุดถูกไหมล่ะ
แต่เหมือนว่าควายมันตกลงไปจากอีกจุดหนึ่ง

มันเหมือนมันเดินมาเรื่อยอย่างนี้ ใช่

สุดท้ายต้องงัดฝาท่อมันขึ้นมาแล้วก็ค่อยดึง

ต้องมันน่าจะเป็นลูกควายนั่นแหละครับ
พอดึงขึ้นมาโอ้โหสภาพมันอิดโรยมาก

ก็หิวไงก็กินได้ก็ดีแล้ว
คือประมาณว่าตอนแรกก็กินอยู่
แต่พอตกท่อไปไม่ทันได้กิน
ก็ลุกขึ้นมากินส่วนที่เหลือ

มันกินได้ก็คือถือว่าสุขภาพดีไม่ได้ป่วยอะไรหนักไง
เอาถือว่าช่วยมาได้แต่ก็ใช้เวลาอยู่

โอ้โหกว่าจะช่วยเจ้าควายตัวนี้ได้นะ
ใช้เวลาแล้วใช้คนเยอะเหมือนกันนะ
แปลกคือแปลกจริงเพราะว่ามันตกจากท่อจุดหนึ่ง
มาโผล่อีกจุดหนึ่งที่มีฝาท่อปิดอยู่
แล้วมันเดินเดินเดินในใต้ท่อ
ที่แบบอากาศก็ไม่ค่อยมีพื้นที่ก็ไม่ค่อยมี

ต้องชื่นชมคนที่สังเกตความผิดปกติด้วยนะ
คือแบบคุณเดินมองท่อเหรอคะหรือยังไงนะ
ก็ถือว่าได้ช่วยอีกหนึ่งชีวิตเป็นบุญใหญ่

ใช่ผมช่วยทีโอ้โหเยอะ

ผมไม่ได้ช่วยยังไงผมช่วยผมนับ

อะไร อะ เดี๋ยว ค่อยเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังมันมีหลายอย่าง